ในวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ฝ่ายกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก
จะเดินทางมาเยือนไทยนะคะแล้วก็ยังมีการเข้าร่วมประชุมยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐ
ซึ่งถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ
ที่เดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการหลังรัฐประหารนะคะทาง
ทางด้านของทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษ
เราจะลองไปฟังคำให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งว่ามีนัยสำคัญทางการเมืองใดๆบ้าง
และที่สำคัญของพวกเขาคือติดต่อสินค้าที่แฟร์และสินค้าที่สุด
ผมเห็นที่ผมเชื่อว่าความสงสัยดีจากคอมพิวเตอร์
ที่ลองการประกอบสถานี
ของไทยแลนด์ The vehicle through which they can express.
ความมั่นใจ
และความชอบคือผ่านการเลือกตั้งที่เสรีและยุติธรรม

ผมหวังว่าเราจะเห็นปลอดภัยที่สุด

เราอยากท่านไทยจะเชื่อมตามความเชื่อของการศึกษา
นั่นคือสิ่งสำคัญที่สงสัยและที่ผมเห็น
เกิดขึ้นในเมืองที่คุยกับเมืองของคุณ

กับเกือบทั้งหมดของเพื่อนบ้านและพันธมิตร

แต่มันก็คือมันจะเร็วเข้า
และจะต้องการจัดการทางหน้าที่มันไม่มีความสงสัย
ในสิ่งที่คุมรับรับภาพให้ไทย
จากทุกคนที่มีเกี่ยวกับชิงหา

มันจะทำให้โลกภาพเป็นชิงหาดีกว่าไทย

เมื่อมีแผนทางเกิดขึ้นจากนั้นนะครับ
คุณบอกว่าสถานการณ์ที่สุดของประเทศไทยและประเทศจีนเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่สุดของทุกคน
ฉันเชื่อต็อสที่สุดที่จริงความสามารถสร้างความเต็มที่สุดของประเทศไทยที่หายละครตลอดหมด
อย่างไรคุณจะทำแล้วครับ
ทุกคนลักษณะมีจากไทยข้อมุมถูกทำอีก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

ในสถานีของประภาหลังศาสตร์
และสโคปของ Cobra
Goal สองพันสิบหก will be

เราชอบความคิดละครับ
กริเทียสินค้าที่ถูกใช้กับการวิจัย
ไม่ให้เราได้การส่งข่าว
ในรายงานในปีถัดไปและฉันรู้ว่า

ซึ่งเราคิดว่าภัยไทยเป็นจุดที่สำคัญ

แม้เกี่ยวกับปกติที่อยู่ในภาคขอต้อนรับสร้างภาคและทำให้โลกดี
ไทยคือความสมบัติและเราได้เรียนรู้ว่าภาคไทยเป็นประเภทที่เป็นแผนที่สำคัญ
เพราะร่วมทุกอย่างเราคิดว่าไทยเป็นภาคที่อำนวย